อีกหนึ่งเรื่องเป็นเรื่องที่มันเกิดในลานจอดรถเหมือนกันคุณผู้ชม
ทีนี้เป็นรถที่กำลังจะออกจากห้างเหมือนกัน
คันหนึ่งกำลังตรงไปไปเจอทางแยกอีกคันหนึ่งก็จะออกเหมือนกัน

คันที่มาอีกฝั่งไปชนเขาเข้าตามที่เห็นในภาพ
แต่พอไปชนเขาไม่ยอมเอามีดมาไปแทงเขา
แทงไปในรถเลยนะฮะซึ่งรถของตนเองก็มีเด็กนั่งมาด้วย
แต่ว่ายังทำพฤติกรรมแบบนี้ก็เลยมีการโพสต์คลิปนี้
คุณเป็นใครทำไมทำแบบนี้
คือจริงแล้วเรื่องมันก็ไม่น่าจะบานปลายขนาดนี้
คือไปชนเขาด้วยซ้ำไปนี่ฮะถือมีดมายาวมากนะฮะ
ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในลานจอดรถในห้างแห่งหนึ่งครับ
คุณผู้ชมสังเกตเห็นนะ
พยายามจะเข้าไปฟันคู่กรณีที่ขับรถเก๋งสีดำที่จอดอยู่ทางตรงนี่แหละนะครับ
โดยคู่กรณีก็พยายามห้ามแล้วพร้อมกับขอโทษ
คู่กรณีต้องเข้าไปหลบในรถ
แต่ชายคนนี้ยังนำมีดดาบแทงไปในรถอีกนะฮะ
ซึ่งคู่กรณีก็เอามือจับพยายามดันมีดออก
มือเขาโดนมีดบาดแล้วก็เป็นแผล

เหตุการณ์นี้ถูกบันทึกไว้จากกล้องหน้ารถของคันหลังที่ขับตามมา

มีคนเข้าไปวิภาควิจารณ์เยอะว่าแหมทำเกินไปหรือเปล่า

นี่ฮะดูในมือมีมีดอยู่นะยาวมากนะฮะ
เมื่อวานนี้ทีมข่าวสายตรวจโซเชียลของเราเองก็สอบถามไป
อย่างผู้หญิงซึ่งเป็นผู้เสียหายซึ่งมากับแฟนกับรถคันสีดำเมื่อสักครู่
เขาบอกว่าขับรถออกมาจากห้างพอไปถึงทางออกเป็นทางแยก
มีบีเอ็มคันสีขาวขับมาเบียดข้างจนเฉียวชนกัน

พร้อมกับบอกคู่กรณีว่ารถของคุณเนี่ยขับรถของเขาเองเนี่ยขับมาช่องทางหลัก
แล้วคุณขับมาทำไมไม่ให้ช่องทางหลักผ่านไปก่อน
เบียดมาทำไมแบบนี้นะฮะ
ซึ่งคู่กรณีเองก็ตอบกลับมาด้วยถ้อยคำที่หยาบคายครับ
ก่อนจะหันหลังไปที่รถแล้วก็ไปคว้ามีดมาไล่ฟันไล่แทง
หน้าเด็กที่คาดว่าน่าจะเป็นลูกของคู่กรณีที่มาด้วยกัน
ซึ่งนั่งมองเหตุการณ์นี้อยู่ในรถด้วยนะฮะ
ไปฟังเสียงของผู้เสียหายกันหน่อยครับ
ออกมาแล้วก็จะมาแทงผม แล้วก็ แฟนกับลูกชายก็ช่วยกันกัน ก็บอกให้แฟนขึ้นรถไปเพราะว่าเขาตั้งใจที่จะทำร้ายแฟนเนี่ยก็เลยไปกันเขากับลูกชายอีกคนนึง เขาก็จะฟันให้ได้ค่ะเขาจะฟันเราสองคนให้ได้เลยจนลูกชายบอกว่าแม่แม่เข้ารถไปเลย แล้วคราวนี้เราก็ห่วงลูกเนอะเราก็ให้ลูกเข้าลูกก็ไม่เข้าเลยตัดสินใจว่าถ้าเราไม่เข้าลูกก็คงไม่เข้าเราก็เลยเข้ารถพอเราเข้ารถ
ปุ๊บประตูมันจะเปิดอยู่หน่อยหนึ่งมันแทงมีดเข้ามาเลยค่ะแล้วเราก็เลยเอามือจับ เอามือจับมีดอะค่ะก็เลยตัดเนื้อเนื้อนิ้วนางไปหน่อยนึงเพราะเราก็ห้ามอย่างเดียวเลยว่าเออพี่พี่พี่ลูกชายก็บอกว่าพี่เดี๋ยวผมจะไปแล้วครับผมจะไปแล้วครับอะไรเงี้ยเขาก็ยังไม่ยอมก็จะเงื้อแบบจะฟันให้ได้เลยอะ ไม่เข้าใจเรื่องแค่นี้เองเราก็ไม่ได้คิดจะ ว่าจะเอาเรื่องแล้วก็ไม่ได้ออผมก็ไม่เข้าใจเออ พูดยังไม่ถึงสามคำเลย กลงไปด่า ด้วยนะนะฮะบาดเจ็บด้วยนะครับผู้เสียหายยังบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นครั้งแรก

โดยไม่ทราบว่าทำไมถึงนำดาบมาไล่ฟันกันแบบนี้

ล่าสุดพันธุ์ตำรวจเอกธวัชชัยศรีสุรางครับ
ผู้กำกับการตำรวจนครบานบุคโลระบุว่า
จากการตรวจสอบหมายเลขทะเบียนพบว่าไม่ได้ถูกสวม
แต่หมวดเป็นหมวดจังหวัดปฐุมธานี
และพบว่ามีการเปลี่ยนชื่อผู้ครอบครอง
ตามสัญญาการขายโอนลอยไปยังผู้อื่น
แล้วก็เปลี่ยนสีรถจากสีดำเป็นสีขาวด้วย
ตอนนี้ก็ประสานหาตัวผู้ครอบครองคนล่าสุดอยู่
แล้วก็จะมีการตรวจสอบประวัติคนขับรถคันนี้
ว่าเคยต้องโทษหรือว่าเคยก่อเหตุแบบนี้มาก่อนหรือไม่นะครับ